ที่สี่ไปอะ แพ้เบลเยี่ยมไง คุณผู้ชมส่งกันมาหน่อย

บอกใบตองลูกบอลก็มาด้วย มาสองลูกเลยจะไม่ต้องแย่งกันดิฉันไม่เข้าใจลูกบอลลูกเดียวแย่งกันทั้งสนามเอาไปสองลูกเลย

ในช่วงแรกแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวดีกันหน่อย
เรื่องนี้ก็ถือว่าเตรียมที่จะบอกเล่าเป็นตำนาน
เล่าขานสืบต่อกันไปเรื่องของความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน

ก็ว่ามีศิลปินระดับชาติเลยนะเตรียมที่จะไปสร้างอนุสรณ์สถานไว้ที่นั่นครับ

อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นะครับศิลปินแห่งชาติพร้อมด้วยกับศิลปินชาวเชียงรายครับ
เขาสวมใส่เสื้อกันมาจำนวนกว่าร้อยคนนะครับ
ก็มี สิบสอง เยาวชนนักฟุตบอลแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือเป็นโค้ชนะครับ
เขาก็เตรียมที่จะทำ รูปปั้นหุ่นจำลองจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
นี่ครับแบบนี้ครับนี่คือรูปภาพโครงสร้างของรูปจำลองที่เตรียมที่จะทำขึ้นมา
แล้วก็มีรูปโครงสร้างของอาคารพิพิธภัณฑ์ที่จะทำการก่อสร้างเอาไว้ที่ด้านหน้าของถ้ำหลวง
เพื่อออกแสดงเป็นครั้งแรกซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้จะใช้งบประมาณส่วนตัวของอาจารย์เฉลิมชัยนะ
โอ้โห ประมาณสักสิบล้านบาทอาจารย์เขาว่าแบบนั้น
ขั้นตอนในการวาดภาพนั้นก็จะใช้พื้นที่ด้านหน้าของสมาคมขัวศิลปะเชียงรายเป็นจุดวาด
ก็มีศิลปินชาวเชียงรายมาช่วยกันวาดด้วยสีซีเปียเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาสักสองวันก็เสร็จแล้ว
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยก็จะปั้นโดยฝีมือของศิลปินรุ่นใหม่ชาวเชียงรายนะครับ
หุ่นจะถูกปั้นที่จังหวัดเชียงรายให้มีความสูงสักประมาณสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
จากนั้นครับจะส่งไปที่โรงหล่อจังหวัดอายุทยา
พอเสร็จแล้วจะนำมาไว้ด้านหน้าสาราที่จะสร้างขึ้นที่วรรณอุทยานถ้ำหลวง

ได้บอกเล่าบอกกล่าวโดยอาจารย์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยนะครับเขาก็บอกว่าอีกส่วนสำคัญก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์ที่ออกแบบโดยอาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญ
ศิลปินชาวเชียงรายผู้เชี่ยวชาญเรื่องของไม้เนี่ยจะเป็นผู้ก่อสร้าง
โดยกล่าวว่าศาลาพิพิธภัณฑ์นี้จะเป็นสถาปัตยกรรมทรงล้านนาสองชั้นสูง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ภายในจะใช้จัดแสดงภาพถ่าย รวมทั้งภาพขนาด สิบสาม เมตร และผลงานด้านศิลปะเกี่ยวกับภารกิจ ถ้ำหลวงต่างๆ อ๋ อ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีเสื้อผ้าที่เป็นของจริงของทีมกู้ภัย ใช่ก็คือรวบรวมเอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ใช่ครับเขาบอกว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยสักประมาณสี่เดือน ก็เลยต้องคาดกันว่าน่าจะได้เห็นศิลปะของโครงการ ค่ะ
เพื่อเป็นการพัฒนาสภาพแวดล้อมบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

โดยมีจิตอาสามาสมัครร่วมทำงานทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด คนเลย
ต่อจากนั้นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้
จะจัดทำบุญใหญ่ขอขมาเจ้าแม่นางนอนค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะนายประจนปรัชกุล
ก็ท่านบอกว่าการทำบุญใหญ่บวงสวงในครั้งนี้
เป็นการปฏิบัติตามความเชื่อนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการทำบุญให้กับฮีโร่แห่งถ้ำหลวง

ทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนด้วย

จะมีพระเกจิอาจารย์สำคัญของจังหวัดเชียงราย
หลายรูปร่วมทำพิธีปิดถ้ำค่ะ
โดยถือเลิกตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
และเลิกพิธีบวงสวง๑๐นาฬิกาเก้านาที

เป็นพิธีกรรมแบบล้านนาเชียงรายนั่นเอง
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้นะคะ
เป็นภาพการบวงสวงครั้งเก่า
ตอนที่ยังคงปฏิบัติภารกิจในการค้นหาน้องอยู่นะคะ
เพราะว่าการบวงสวงเนี่ยจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามความเชื่อความศรัทธาค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำแล้วสบายใจมีขวัญกำลังใจนะคะ
ก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงก็อยากจะทำลงไปนั่นเองนะ
นี่แหละครับเรื่องราวของการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีม
แม้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือกันออกมาแล้วก็ตามนะครับ

ถูกต้องแล้วคือตอนนี้หลายคนก็ได้ดูคลิปที่น้องเขาบอกออกมาว่า
อยากกินอะไรอยากกินข้าวผัดอยากกินหมูกระทะ
คือมันเป็นคลิปที่เฮ้ยมันน่ารักเราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า
มีความสุขตามไปด้วยแล้วก็อยากกินตามไปด้วย

เอาเรื่องของสายกินเดี๋ยวมีให้ได้ติดตามอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่แหมยังถกเถียงกันไม่เลิก
ก็คือเรื่องของฟุตบอลโลก
ใครจะเป็นแชมป์ล่ะในค่ำคืนนี้

ในต่างประเทศนะครับเขาก็มีการเอาสัตว์ต่างเนี่ยนะครับ
ตามสวนสัตว์ที่มันแบบว่ามีความฉลงฉลาดหน่อย
อันนี้ก็มาเสี่ยงทายว่าใครจะเป็นแชมป์บ้านเราก็มีเหมือนกัน

มีสิครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าพลายปีโป้ เสี่ยงทายครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้
ระหว่างฝรั่งเศสหรือว่าโครเอเชีย
ดูหน่อยซิว่าพายปีโป้จะว่ายังไง
เขากำลังจัดเตรียมอุปกรณ์เตรียมป้ายทงชาติ

และนายวิชัยจีนซ้ายหรือว่ากำนันขาวครับ
พร้อมกับชาวบ้านมาร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการนำช้างพลายปีโป้อายุสิบหกปี
เขาบอกว่าเป็นช้างแสนรู้ที่มีความสามารถ

เต้นตามจังหวะโอ้โป้งโป้งชึ่งสาม ช่า ได้หมด ตึง ๆ ป้องๆจึง
แล้วก็เป็นช้างที่เคยร่วมขบวนแห่นาคงานบวช
แห่ขบวนคู่บ่าวสาวมาแล้วด้วย

แต่ว่ามาเสี่ยงทาย

ระหว่างฝรั่งเศสกับโครเอเชีย
เอ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเลือกใคร
แล้วทำไมต้องมีสองลูกเอาไปดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยว่าปีโป้เลือกใคร

เดินมาแล้วเดินมาแล้วนี่เจ้าปีโป้ครับ

โป้ลังเลหน่อยสิ
ไม่ลังเลเลยเดินมาที่ธงชาติฝรั่งเศสครับ
แล้วก็ดูดวับดูดวับคว้ามันขึ้นมา
ลูกบอลที่มีอยู่ทางฝั่งของ
แบบนี้ก็แสดงว่าทายว่าฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์
เขาบอกว่าเขาทำแบบนี้นะให้ปีโป้เนี่ยทายผลเนี่ยสามรอบนะ

ถูกต้องไม่เลือกอย่างอื่นเลย

ไม่ได้หมายความว่าจะเดินหยิบฝั่งเดิมตลอด

เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าปีโป้จะแม่นจริงหรือเปล่า

คือให้มาดูเนี่ยเป็นสีสัน
วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญไม่เล่นการพนันนะครับ
ถูกต้องอันนี้คือมันเป็นสีสันแบบเป็นประจำทุกครั้งที่มีการแข่งขันฟุตบอลโลกแบบนี้
ก็จะมีศาสตร์แสนรู้เข้ามาเลือกว่าตกลงทีมไหนจะชนะ
ซึ่งก็มีหลายชนิดแล้วนะ

เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณชนะจะเดินเลือกแล้วว่าจะข้างไหน

เออเก็บผมเอาไว้สักคนนึง
นึกว่าคุณชนะเห็นซ้ายหรือขวาดีเดินมาเลือกไหม
ถ่ายเพราะว่าถ้าถ่ายปุ๊บ
ทายผิดขึ้นมาโอ้อยู่ลำบากเลย
ใช่ อยู่ยากเลย

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงคืนนี้
เราจะต้องเติมพลังในเย็นนี้ก่อนคุณ

เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารญี่ปุ่นกันในช่วงของตลอดกิน

ร้านนี้ถ้าอยากจะทานคุณต้องโทรไปสั่ง

นทบุรีขึ้นมาเลยนี่ร้านนี้ครับ

แล้วก็ต้องโทรไปสั่งบอกหน่อย

จะได้เตรียมของเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ให้พร้อม ไม่ ค่ะ

มาทานอาหารที่ร้านนี้
ต้องเอารถมาจอดในวัดกำแพงนะครับ

เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารญี่ปุ่นร้านนี้

ทานไม่ได้ยากเย็นคุณผู้ชมครับ

เห็นบอกว่าร้านของเราเนี่ยมันสุดยอดของอาหารญี่ปุ่น

เป็นคนไทยที่ไปเป็นเชฟอยู่ที่ญี่ปุ่น

คือพ่อแม่มีอายุมากแล้ว

อย่างแรกเลยเห็นบอกว่าเมนูนี้ก็ขายดี
เราจะทำแบบของกึ่งฝรั่งอะไรบ้างอย่างนี้
ครับ เอามาผสมกันโดยใช้ครีมทำ

เห็นว่าไข่ของเราเนี่ยดูแล้วมันมันวาวดูน่าทานจังเลยมันก็ไม่เหมือนกับที่อื่นด้วยนะ
ในนี้เราต้องใส่เนยแล้วก็ครีม

คือไข่มันจะไม่ค่อยสุกดี อ๋อ
ไข่มันจะไม่ค่อยสุกดีมันคล้ายไข่ออนเซน
รสชาติเข้มข้นมันหวานตัวปลาแซลมอนนะ
แล้วก็ตัวซอสมิโซเนี่ยมันก็เค็มหอม

อืมใช่เผ็ดร้อนของขิงนิดหน่อย
หอมหวานโชยุไข่ออนเต็นมันคือไข่ออนเต็นจริงๆมันไม่มีความด้านเลย

กินไปแล้วบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยนะคือแซลมอนอันนี้ผมชอบมากเลย
รสชาติดีมันไม่สุกจนเกินไปแล้วก็กลิ่นของมิโซนี่มันหอมเลยทีเดียว
มาที่ร้านเนี่ยจุดสังเกตอะไรยังไงเอ่ย
ร้านจะอยู่หลังวัดกำแพง
ต้องเข้ามาจอดรถในกำแพงแล้วเดินเข้ามาในสวน
หมายเลขโทรศัพท์ครับ อืม ศูนย์ แปด แปด หนึ่งแปด ห้า หก เจ็ด ห้า สอง
เปิดทุกวัน หยุดวันจันทร์ ครับ หยุดวันจันทร์
เปิดเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่ง
ครับ เปิดห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง อิ่มหนำสำราญกันแล้ว

ลุงเคนครับ สัปดาห์หน้านะครับ ผมและรถคู่ใจของผมนะครับ
ติดตามกันให้ได้ในช่วงของตลอดกินส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือ
แล้วก็พูดคุยกับลุงเคนไปเรื่อยแล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
ต้องไปให้ได้ต้องไปให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร
อ้าวคุณยังไม่ตีเหรอ ยังไม่ตีเลยใจเย็นดิปะโถเอ้ยเดี๋ยว
ให้ดูครัวลุงเคนก่อน เอาเหรอโอ้โหซ้อมเต้นอยู่เห็นครัวลุงเคนแล้วก็หิวไง
หิวสิแล้วก็รับประกันความอร่อยและที่ สำคัญถ้าจะไปทานอย่างที่ผมบอก ค่ะ
โทรไปสั่งก่อนนะผมเคยไปแล้วไปทานเนี่ยแล้วก็ไม่ได้โทรไปสั่งเขาก่อน
เขาทำไง ลุงเคนเขาบอกว่าให้คุณทานแลกกับเสื้อ ไล่กลับบ้านเลย
ถ้าคุณจะไปอีกเอาเสื้อไปอีกตัว เออก็ดีเหมือนกันเสื้อที่บ้านเยอะแยะเลย
ใครอยากไปอย่าลืมนะคะโทรไปเพราะว่าให้เบอร์โทรศัพท์กันไว้แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้คุณชนะมานั่งทำไมตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
พอลีลาคุณไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คุณวางแล้วมายืนข้างดิ ไม่ได้เหรอ
ฉันเหมือนเดิมมาดีแล้วเพราะ เดี๋ยวให้เล่นหลังจบรายการช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
เรามีลีลาการตีกองขั้นเทพของหนูน้อยมหัศจรรย์น้องเบเน่รับรองว่าลีลาเนี่ยเด็ดกว่าคุณชนะแน่นอน